อุดรธานีนะครับไอ้งูสา
เขาบอกงูสางคืองูทางมะพร้าวนั่นแหละ

เข้าบ้านเขาปรากฏไปเจอเจ้าถิ่น
เจ้าถิ่นล้อมเลยครับคุณผู้ชมฮะเจ้าถิ่นล้อมอยู่สี่ตัว
บอกจะเข้าบ้านพวกเรามันไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก
ชาวบ้านก่อนได้ไหม ไอ้ชิไอ้ชิสีขาวนี่ไอ้ชิไอ้ชิ นะไอ้ชิไอ้จู ครับ อ่า
ไอ้ตัวสีน้ำตาลไอ้ค้ำคูณค้ำคูณมีสามขา
สามขานี่นี่ นี่นี่ คำคูณอยู่นี้ตัว ตัวอยู่ใกล้เนี่ยเออ คำคูณกระเดก กระเดก กระเดกไปแล้ว นี่นี่นี่อะ อยู่ ซ้ายซ้ายเออ เออกระยอกกระยังเนี่ย
คำคูณไปแล้วนะไอ้หลงไอ้หลงสีน้ำตาลอีกตัวหนึ่งนะครับ
สี่ตัวล้อมไปแล้วพวกเราล้อมเองไว้แล้ว
งูสิง ไม่ใช่งูสิงงูสา งูสาหรืองูทางมะพร้าว หมาหมู่ เออ เออ

โอ้พี่พี่เจ้าของบ้านเขามาเล่า
น้ำแข็งใจร้อนเนี่ยบ้านเลขที่หนึ่งสาม
หกทับสิบเก้าถึงยี่สิบ
ถนนริมสวนสาธารณะวังมัชชาหนองบัวเขตเทศบาลนครอุดรธานี

ทำให้นายฤทธิลงคุณระจิตนะครับ
อายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของบ้าน
ต้องแจ้งกู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมจังหวัดอุดรธานี

เหล็กคีบคีบงูไว้ได้แล้วนะแต่มันดิ้นตัวมันใหญ่ใช่ไหม
มันดิ้นหลุดเว้ย หลุดปั๊บก็คีบใหม่คีบใหม่แล้วก็จับหางด้วยคราวนี้
เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วเดี๋ยวจะเอาไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
ผมไม่ได้ยินเสียงหมาเห่าคิดว่าตัวเงินตัวทอง
เพราะเคยมีตัวเงินตัวทองเข้าบ้านมาแอบอยู่ใต้เพดานด้วย
แต่พอออกไปดูเอ้างูสา
งูสายหรืองูทางมะพร้าวครับคุณผู้ชมฮะ
อยู่กลางทางเดินในบ้านเลยตกใจมากเพราะเขาเป็นคนกลัวงูอยู่แล้ว

แล้วทำไงดีเขาเป็นคนไม่ซื้อ

ไม่ซื้อก็เลยจะเอาบ้านเลขที่นะครับ

ไปบอกเพื่อนบอกครอบครัว

เอาพวกเราทราบแล้วเปลี่ยน

อะไรนะ สี่ ตัว สี่สี่ตัวใช่ไหม มีตัว หนึ่งด้วย เออเออ ใช่
สี่ สิบหก สิบห้า สิบห้า
อ่าสิบห้าเพราะว่า อายุ อายุอายุหกสิบเอ็ด
อายุ อ๋อ อายุลุง โอ้ อายุลุง เออเออเออ อ๋อนึกว่าอายุ หมา
โอ้โหน้ำแข็งเก็บละเอียดมากเลย
เอาให้หมดครบเอาให้ครบนะคะ